เป็นเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะคุณผู้ชม
มีหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบเจ็ดปีนะคะเขากลับมาจากบ้านกลับมาแล้วก็เข้าบ้านไม่ได้ค่ะ
สุดท้ายก็เลยพยายามที่จะงัดหน้าต่างดูแล้วเจอเห็นว่าลูกจ้างแอบแซบอยู่กับเมียตัวเอง
แบบสองต่อสองกลางดึกนะคะเห็นภาพบาดตาบาดใจแบบนี้ทนไม่ไหว
คว้ามีดไล่แทงจนลูกจ้างตายคาที่สุดท้ายยอมเข้ามอบตัวค่ะ
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือภาพบาดตาที่นายสุธินอินทรัพย์วัยห้าสิบเจ็ดปี
ย่องเข้าบ้านมาเจอชายอื่นอยู่ในบ้านกับภรรยา
เขาเดินวนไปมาหาทางเข้าบ้านก่อนจะลงมืองัดหน้าต่างเข้าไป
ใช้มีดจ้วงแทงแขกไม่ได้รับเชิญจนตายคาที่
สยองตอนตีสามวันที่สิบเก้าเมษายน
ตำรวจสภ.ขุนทะเลรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุราษฎร์
ในบ้านตรงโซฟาพบศพนายพงศธรช้างน้อยวัยสี่สิบเก้าปี
ถูกแทงเข้าแผ่นหลังหนึ่งแผลหน้าอกหนึ่งแผลตายจมกองเลือด
หลังก่อเหตุสุทินมือมีดอาศัยจังหวะชุลมุนขับรถกระบะรีโวหลบหนีหายไปกับความมืด
พยานให้การคนร้ายเป็นแฟนกับนางสาวจินตนาวัยห้าสิบสองปีเจ้าของบ้าน
ทำธุรกิจโต๊ะเต็นต์ให้เช่ารายใหญ่ในจังหวัดสุราช
คบหากันมานานแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
สุธินมักจะเที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยครั้ง
วันเกิดเหตุเขาย่องมาที่บ้านเพราะได้ยินเสียงร่ำลือมาว่าทั้งคู่แอบคบกัน
กระทั่งมาเห็นภาพบาดตาบาดใจ
พงศธรซึ่งเป็นลูกจ้างขับรถขนโต๊ะเต็นท์
เข้ามาอยู่ในบ้านกับจินตนาจึงเกิดความหึงหวงบุกเข้าไปใช้มีดจ้วงแทง
ตำรวจไล่กล้องวงจรปิดตามล่าตัวคนร้าย
พบตอนหลบหนีเขาขับรถไปด้วยความเร็วตามท้องถนน
งานนี้พยานแวดล้อมซึ่งเป็นชาวบ้านไม่อยากพูดอะไรมาก
บอกเพียงสั้นๆว่าเคยเห็นผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตมาบ้านหลังนี้บ่อยครั้ง
แต่ถ้าว่าไม่ทราบเรื่องอื่น
ศพของนายพงศธรญาตินำกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
ขณะที่นายสุทินยอมเข้ามอบตัวแต่โดยดีเขาสารภาพทำไปเพราะความหึงหวง
ก่อนนี้ระแคะระคายว่าพงศธรลักลอบเป็นชู้กับเมีย
จึงย่องมาดูให้เห็นกับตาแล้วก็เจอภาพบาดตาจริง
จึงลูกแก่อารมณ์ชักมีดจ้วงแทงสางแค้น
ด้านนางสาวจินตนายืนยันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ก่อนเกิดเหตุตนกับผู้ตายเพิ่งเดินทางกลับมาจากทำงาน
มาถึงบ้านประมาณตีสองเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แฟนมาเจอพอดี
ด้วยความใจร้อนและวู้วามจึงทำให้เขาขาดสติ
ก่อเหตุโดยไม่ได้สักถามความจริง
ตำรวจแจ้งข้อหาสุดทินฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาทันที
คดีนี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ให้กับชาวบ้าน
คาดไม่ถึงว่าสุธินจะวู้วามถึงเพียงนี้
สังเวยคมมีดเส้นพิษรักแรงหึงลงอีกคดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน